มาดูที่พัทยากันหน่อยคล้ายกันนะคะ
อันนี้เป็นกรณีหญิงสาวคนหนึ่งอายุ ยี่สิบสาม ปี
แต่ว่าคนนี้เปลือยกายขึ้นไปอยู่นะคะที่ชั้น
ชั้นเจ็ดชั้นแปดเนี่ยนะคะของอาคารสามสิบชั้นเป็นคอนโดหรูแห่งหนึ่ง
แล้วก็ดิ่งตัวลงมาสุดท้ายเธอเสียชีวิตนะคะ
ตอนนี้ตำรวจรวบตัวผู้ต้องสงสัยได้ทันควัน
แต่ก็ยังไม่ฟันธงว่าเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม
ตำรวจภูธรเมืองพัทยาไปตรวจสอบเหตุนี้ค่ะ
ผู้เสียชีวิตตกจากที่สูงของคอนโดแห่งหนึ่ง
ย่านถนนพัทยานาเกลือในเขตอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวานนี้
ไปดูที่เกิดเหตุบริเวณชั้นเจ็ดเป็นชั้นลอยนะคะ
ที่นี่มีสระว่ายน้ำก็ไปพบศพนางสาวรัชดา
เขิงภูเขียวอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นชาวจังหวัดชัยภูมิ
สภาพเนี่ยนอนหงายเปลือยกลายแขนหักเลือดไหลนองพื้น
ไปสอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตพักอยู่ชั้นสามสิบของอาคารที่เกิดเหตุ
ตำรวจเขาก็นำกำลังไปตรวจสอบในห้องเลยนะคะ
ไปพบกับผู้ต้องสงสัยเป็นนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้
ทราบชื่อเพียงว่านายเมรอนคาดว่าคนนี้น่าจะเป็นแฟนของผู้เสียชีวิต
เบื้องต้นเนี่ยนายเมลอนยังให้การวกวนไปมาปฏิเสธว่าไม่รู้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนภายในห้องพักพบร่องรอยการต่อสู้นะคะรวมทั้งกระจกแตก
ข้าวของเนี่ยกระจัดกระจายเพื่อนแล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตบอกว่า
นางสาวรัชดาเนี่ยมาเช่าคอนโดแห่งนี้ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา
อาศัยอยู่เพียงลำพังส่วนแฟนนุ่มเนี่ยไม่ทราบว่าคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่ว่าผู้ตายเคยเล่าว่ามีแฟนและแฟนชอบทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยครั้งด้วย
ฆาตกรรมแต่จะไปต้องไปตรวจสอบพยานหลักฐานต่าง
และเดี๋ยวจะรอผลการชนสูตรศพให้ชัดเจนก่อนนะคะ